ถามตรงๆ ร่วมกับ Only Camry ยากที่ใครจะตามทัน
สนับสนุนโดย Only Camry ยากที่ใครจะตามทัน
ดีที่สุดคือการให้ไม่สิ้นสุด สิงห์คอร์ปอเรชั่น เด็กคนนี้เอาของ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
หนูหยิบทรัพย์สินในจ้างไปไหม

หลังจากที่ออกมาแล้วล็อกห้องแล้ว
ไม่ได้เข้าไปห้องพี่อีกเลยนะ

ถ้าเขาหยิบ ผมจะ ไม่ช่วย เข้าใจทนาย สงกรานต์

ข้าพเจ้าขอยืนยันความบริสุทธิ์ทุกเรื่อง

สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะตามข่าวนี้กันมาตั้งแต่สัปดาห์ก่อน

อย่างใกล้ชิดนะคะเพราะว่านอกเหนือจากตัวนายจ้างแล้วเนี่ย

คนที่ลักทรัพย์ในจ้าง

บางคนเนี่ยยังยัง

บางคนติดคุกแล้วออกมาแล้วนะคะ
และบางคนก็อยู่ในชั้นที่

ว่าในระหว่างที่เราคุยกันสัปดาห์ก่อนนั้น
ยังมีคดีคล้ายกันกับนายจ้างคนเดียวกันอยู่นี้
อีกหลายคดีซึ่งข้ามมาค่ะ

ของนายจ้างคนที่ว่าที่คุณผู้ชมเห็นภาพท้ายไป
เมื่อสักครู่นี้ก็มีการพูดถึงคดีที่เราจะคุยกันในวันนี้

อดีตลูกจ้างชื่อสุกัญญาสิริม่วง
อายุห้าสิบกว่าแล้วนะคะแล้วก็ติดคุก
ตั้งแต่วันที่สี่ธันวาคมปีห้าแปดปลายปีที่แล้วนะคะ
วันนี้เราจะเล่าว่าตกลงแล้วเนี่ยแบบเดียวกันเป๊ะไหม
วิธีการที่มาร้องเรียนเนี่ยคือเจอแบบเดียวกันเป๊ะหรือเปล่า
วันนี้แน่นอนหนึ่งคนนะคะทนายสงการอัจฉริยทรัพย์
ประธานเครือข่ายต่อต้านการบ่อนทำลายชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นะคะ
แล้วก็น้องมีนนะคะเป็นลูกสาวของคุณสุกัญญา
ซึ่งตอนนี้คุณแม่อยู่ในคุกนะคะวันนิชยาบุญสุนเฮง
สวัสดีทั้งสองท่านค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับสวัสดีครับ
คุณสงการบอกดิฉันไว้ตั้งแต่สัปดาห์ก่อนว่ามีอีก
คราวที่แล้วตอนที่ก้อยมาน้องมีนนั่งอยู่ด้วย

เหมือนกันเป๊ะไหมสองบ้านนี้ที่โดนจากนายจ้างคนเดียวกันในฐานะผู้ร้องเรียน
ที่เหมือนนะครับหนึ่งเขาแจ้งความลักทรัพย์นายจ้าง
ความผิดเดียวกัน อันที่สองสอนอประชาชื่นโรงพักเดียวกัน
อันที่สาม เขากล่าวหา มารดาน้องเขาเนี่ยสามล้านกว่า
ส่วนของน้องก้อยตามเอกสารที่พนักงานสอบสวน
แจ้งข้อเก่าหาน้องก้อย สิบล้านสองหมื่นห้าพัน กว่าบาทครับ
ค่ะ ถ้าเอาตามที่แจ้งความโดนน้อยกว่า

อันไหนเกิดก่อนคะน้องก้อยกับคุณแม่ของน้องเมย
คือคดีของน้องก้อยพ่อแม่เนี่ยเกิดเมื่อวันที่ สิบแปด มีนาคม สองพัน
เกิดเหตุที่เขาแจ้งความนะครับส่วนของแม่ของน้องมีนเนี่ย
ถูกดำเนินคดีเมื่อวันที่สองธันวาคมสองพันห้าร้อย
นับตั้งแต่ สอง ธันวาถึงปัจจุบันนี้
ยังอยู่ที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครครับ

เพราะเอิญน้องเขาเนี่ยไปรอผมวันที่ไปยื่นหนังสือต่อท่านอายการสูงสุด
ไปยืนร้องห่มร้องไห้ว่าแม่ของเขาเนี่ยถูกนายจ้างรายเดียวกับน้องก้อย
ดำเนินคดีลักทรัพย์นายจ้างด้วยกัน

มีนค่ะคุณแม่คือคุณสุกัญญาสิริม่วง

น้องก้อยคุณแม่มาเป็นลูกจ้างก่อน
โทรไปที่ศูนย์แล้วก็คุณแม่มาเป็นลูกจ้าง
แล้วก็มีการบทสนทนามีคุณพ่อแล้วก็ตามมาด้วยน้องก้อย

ไปทำงานกับนายจ้างคนนี้ได้ยังไง
คือเคยทำเคยทำทางศูนย์ส่งไปอะค่ะ

วันเหรอ คือลาออกแล้วก็คุณหญิง
ประมาณสิบวันคือคุณหญิงโทรไปหาใหม่
ให้กลับมาทำงานคุณหญิงโดยให้ค่าจ้างวันละห้าร้อยบาท
โทรไปหาศูนย์ให้ตามแม่หรือโทรตรงหาแม่เรา

มันสิบกว่าวันนี้แป๊บเดียวนะ ใช่คือเขาเหนื่อยค่ะ
คุณแม่สุขภาพไม่ดีเหรอหรือยังไง อ๋อ คุณหญิงใช่ค่ะ

ก็คือเขาทำทำตอนนั้นคือทำไหวอะค่ะ
แต่คุณหญิงก็คือจะจู้จี้มากไป
เดี๋ยวคือเรียกคุณหญิงเนี่ยคือคนเดียวกันกับที่เราเข้าใจหรือเปล่าคะ
ก็คือที่น้องก้อยเขาก็บอกว่าตามที่น้องเขาเรียกนะครับ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นตัวของนายจ้างเขาก็บอกว่า
เขาไม่ได้เป็นเป็นความเข้าใจของผู้เรียก
แต่ต้องบอกว่าน้องเขามีทีเด็ดเดี๋ยวดูครับ
คือประเด็นมันอยู่ตรงนี้ด้วยนะคะคุณผู้ชม
เพราะว่าจากในกรณีอื่นเนี่ยถ้าเอาตามที่เป็นข่าว

คือวิธีการสนทนาเนี่ยก็ทำให้เข้าใจว่า
ในจ้างเนี่ยก็เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ในสังคม

คุณแม่เรียกเขาคุณหญิงเหรอคะหนูถึงเรียกตาม

แล้วที่เรียกคุณหญิงคือนายจ้างคนนี้ ชื่อหญิงเหรอคะ?
อันนี้ไม่ทราบค่ะคือจะเรียกคุณหญิง
คือจะติดปากคือเรียกคุณหญิงตลอดอะค่ะ
เราไปเรียกเขาเองหรือเขาให้เราเรียก
คุณแม่เห็นแม่แม่เป็นคนเรียกค่ะ
แต่เวลาเขาคุยกับหนูเขาก็จะแทนตัวว่าคุณหญิงตลอดค่ะ

จริง ค่ะ มี ค่ะ มีค่ะ มี หลักฐานเปล่า มี ใช่ไหม อันนี้คือหลักฐานหนึ่ง
ที่ทนายสงการค่อนข้างมั่นใจ

ผมก็อยากรู้วันนี้เหมือนกันเขาบอกว่าเขามามอบต่อทางรายกา

เดี๋ยวก่อนนะคะคือคลิปคลิปที่จะพิสูจน์ว่าตกลงเรียกเขาเอง
หรือตกลงคำว่าคุณหญิงมีความหมายอย่างไรในคดีนี้นะคะ

ตั้งแต่เราทำรายการมาตอนนั้นเนี่ยนะ

นายจ้างที่ก้อยพูดถึงกับนายจ้างที่แม่หนูทำงานด้วย

แล้วใช่คนเดียวกันกับเมื่อสักครู่นี้ที่เห็นภาพว่าแถลงข่าววันนี้ป่ะ

เพราะว่าน้องมีนเนี่ยมีบันทึกเสียงเอาไว้

และเหตุที่บันทึกเสียงเดี๋ยวไปฟังก่อนเดี๋ยวกลับมาถามมีนค่ะ

แล้วกัญญาว่าไงมั่ง เขา
เขาก็อยู่อย่างนั้นเขาก็ร้องไห้ทุกวันแหละ
หนูไปหาเขาก็ร้องไห้ตลอดแหละ อืม แต่คุณหญิงทำเรื่องให้แล้วนะ เพราะคุณหญิงรับปากแล้วว่าไม่เอาเรื่อง ถ้ามางั้นก็ตำรวจส่งสำนวนผัดสุดท้ายก็คงปล่อยอะ ค่ะ

คนทำบุญไงข้างๆห้อง

ห้าห้าห้า เขาบอกว่าคุณหญิงไม่อยู่
กัญญาไปพูดว่าผู้หญิงขาดผู้ชายไม่ได้เอาทหารมาเป็นผัว
คนถึงสิบด้วยนะที่เขาเล่าอะ
เขาก็บอกเขาตกใจเหมือนกันกัญญาไปพูดวิจารณ์คุณหญิงหมดเลย
แล้วมันเป็นกรรมของเขาไง
แต่ว่าคุณหญิงก็ไม่เอาเรื่องนะ
แต่ถ้าตำรวจ ตำรวจแถลงเอาเรื่องก็
ก็ถ้าสู้คดีคุณหญิงก็ต้องไปขึ้นศาลนะ
แต่ถ้าไม่นั่นก็คุณหญิงก็ไปแถลงให้
แต่เดี๋ยวดูตอนนั้นก่อนเพราะผู้หญิงไม่เอาเรื่องอยู่แล้วให้อภัย
เพราะว่าถือว่ากรรมของเขา
ถ้าเขาดีกับคุณหญิงเขาจะไม่เป็นแบบนั้นเลย

ประจักษ์รู้เนี่ยคือปัญญาไม่น่าเป็นคนแบบนี้ค่ะ
แต่ว่ามันก็ไม่เห็นนะนะก็ไม่โทษอะ
เอาอย่างนี้ก่อนนะคะน้องมีนที่อัดเสียงไว้ตอน

เพื่อที่ว่าวันหนึ่งจะได้มาเป็นหลักฐานให้แม่ได้อะค่ะ
แม่เข้าเรือนจำตั้งแต่วันที่สี่ ธันวาคมที่ผ่านมา ใช่ค่ะค่ะ
ทีนี้ขอเล่าย้อนกลับไปนะคะที่บอกว่าแม่มาทำงานตอนแรกสิบวันแล้วไม่ไหวนะ
ออกไปคุณหญิงโทรกลับไปตามแล้วก็เสนอ เงินให้ ค่ะ ค่ะ
เรื่องมันเกิดขึ้นได้ยังไงจากเริ่มทำงานรอบที่สองจนกระทั่งเข้าคุกเกิดอะไรขึ้นกับแม่

ก็คือแม่บอกว่าคุณหญิงเหมือนเดิมชอบโวยวาย ไม่ค่อยให้กินข้าวไม่ค่อยให้ไปไหนคือจะนั่งเฝ้าอยู่ตลอดเวลา ค่ะ อืม

เดือนซึ่งพอบอกคุณหญิงว่าจะลาออกเรียนเรียกตามอะนะ
ว่าจะลาออกเนี่ย เขาเขาให้ออกไหม
คือคุณหญิงอะไม่ให้ออกหนูก็เลยบอกแม่ว่างั้น แม่ก็ออกมาเลยไม่ต้องเอาเงินเดือน แม่ก็บอกว่างั้นรอเงินเดือนก่อน แม่ก็เลยพอถึงสิ้นเดือนก็รอเงินเดือนนะคะ อ่า อ่า
แต่คือวันนั้นคุณหญิงเขาไม่อยู่ก็เลยตัดสินใจรับเงินเดือนแล้วก็ออกเลยค่ะ
ซึ่งก็มีการแจ้งกันไว้ตามปกติว่าจะออกแล้ววันนี้รับเงิน เดือนแล้วก็จะออกถูกไหม คะ ค่ะ ค่ะ
ทีนี้ตามข่าวค่ะคุณผู้ชมมันมีออกมาบอกว่าวันนั้นเนี่ยที่นายจ้างไม่อยู่คนที่เอาเงินมาให้เนี่ยอ้างตัวว่าเป็นตำรวจ

แม่บอกว่ามีตำรวจเอาเงินเข้ามาให้แล้วนะ

ให้ที่คอนโดอะค่ะ

แล้วตำรวจคนนั้นมาทำไม คือ อันนี้ไหม

แล้วแม่รู้ไหมว่าตำรวจคนนี้รู้จักกับนายจ้างยังไง

ทำไมอยู่ดีจะต้องเข้าไปแล้วจ่ายเงินให้อะ
เป็นตำรวจสอนอประชาชื่นนะคะ

ถึงบอกว่าในคดีทั้งหมดที่เกิดขึ้น

ผู้บัญชาการตำรวจนครบาลผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง

และใครเป็นพนักงานสอบสวน ต้องเรียกมาสอบให้ชัดเจนว่ามันมีกี่คดี
นี่คือพยานส่วนหนึ่งที่สำคัญ
เดี๋ยวนะเท่าที่เข้ามาที่คุณสงการที่ร้องเรียนกันอยู่กับนายจ้างคนเดียวกัน

ครับและอีกรายหนึ่งอยู่ที่ต่างจังหวัดอ่า
แล้วก็อีกไม่นานก็จะมา ศาลศาลจำศาลพิพากษาจำคุกไปแล้ว เอ่อรับเหลือหนึ่งปีหกเดือน
คดีต่างจังหวัดเนี่ยนะคะคนที่อยู่ต่างจังหวัด
ครับเดี๋ยวกำลังจะมาเพิ่มเติมมาให้ปากคำที่กองปราบปราม
อันนั้นเอาไว้ก่อนทีนี้พอกลับมาปุ๊บ ตามสำนวนในการแจ้งความนี้เนี่ยนะคะ
คือเอามาตามเอกสารเลยนะคะคุณแม่เนี่ยคือคุณสุกัญญา
ค่ะ บอกว่าเอาของในจ้างไปเนี่ยสามล้านสองแสนกว่าบาท
ครับ ถามเหมือนถามก้อยค่ะแม่เอาไปไหมสามล้านกว่าบาทของเขา
ไม่ได้เอาไปค่ะ แม่เอาอะไรของเขาไปไหม ไม่ได้เอาอะไรไปเลยค่ะ
อืม แต่เขามั่นใจนะ ตอนที่แม่ออกจากบ้าน
แม่หยิบอะไรของเขามาบ้างไหมอืม ก็จะมีถุงเหรียญ อืม
ซึ่งเป็นซึ่งเป็นอะไรที่บอก เป็น เงินอะไร เป็นอันนั้นคือ เป็น
เป็นเงินเดือนที่เขาต้องได้อะค่ะ ที่ คือจ่าย ไม่ครบคือ เงินค่าจ้างที่จ่ายไม่ครบอ๋อเป็น เงินค่าจ้าง ที่ จ่ายไม่ครบ
ถุงเหรียญถุงเหรียญคืออะไรทนายสงกรานต์ อธิบายให้ คือถุงเหรียญเนี่ย
จะเป็นถุงเงินที่คือเขานับวางไว้ แล้วคือแม่ได้เงินเดือนไม่ครบ อ่า
แม่ก็ เลย ใช่เขาก็เลยไปหยิบถุงเหรียญนั้นไปด้วยค่ะ แม่เขา เข้าใจว่าวางไว้ให้เขา
แล้วจริงมันเป็นถุง มันเป็นถุงเหรียญอะไรลูก
ถุงเหรียญห้าเหรียญสิบเหรียญบาทเนี่ยแหละ อ๋อคือเป็นถุงเหรียญเศษเงิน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
ที่เขาแจ้งความเนี่ยมันสามล้านกว่าสามล้านสองตามสำนวนนะครับ
ผมก็ถามต่อไปว่าที่บอกว่าเอาไปน่ะแล้วคืนเขาไหม คืนค่ะในวันที่
ตำรวจโทรมาให้มารับมาแสดงความบริสุทธิ์ใจอะค่ะ คือแม่ก็นำ
ส่วนนั้นที่เอาไปเงินเหรียญนะคะก็คือนำมาคืนหมดเลย
ขอย้อนไปนิดเดียวคือตอนได้เงินเดือนก่อนออกเนี่ยแม่ได้ครบไหม
ไม่ครบค่ะ ขาดไปสามพัน สามพันค่ะ ขาดไปเท่าไหร่ลูก
อ่าขาดไปสามพัน มีอะไรที่เขาค้างอีกไหมอะ
มีอันเก่าที่เคยทำไว้สิบวันนะคะอันนั้นก็ค้าง เดี๋ยวตอนสิบวันแรกที่ออกไปนี่ยังไม่ได้เงินเหรอ
ยังค่ะ วันละสี่ร้อยบาทค่ะ วันละเท่าไหร่ วันละเท่าไหร่ อ๋อ
อีกสี่ร้อยสิบวันก็สี่พันถูกไหม แล้วก็เงินครั้งใหม่อีกเท่าไหร่ อ่า ค่ะ
สามพัน อะเอาใหม่เหรียญอะพอมาตอนที่เขาโทรไปบอกว่าเขาแจ้งความแล้ว สามก็เป็นเจ็ดพัน
แม่เอาถุงนั้นอะกลับมาที่โรงพัก เพื่อเอามาคืนเหรอ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เท่าไหร่นับต่อหน้าตำรวจไหมเท่าไหร่ ประมาณเก้าพันค่ะ
คือตอนแม่เขาเอาไปคือเขาไม่ได้นับ ใช่มันเป็นถุง อ๋อมันเป็นถุง
ก็หยิบไป ทนายสงการเดี๋ยวอย่าเพิ่ง หยิบไปคือไม่ได้นับอะค่ะ
ฉันขอแย้งทนายสงการแต่อันนี้เขาเข้าใจได้ว่าเขาไม่ได้ตั้งใจจะให้ก็ได้นะ
ก็ก็ก็เป็นสิทธิ์ของทางผู้กล่าวหาแต่แม่ของเขาเนี่ย
ที่ฟังจากเขาได้แม่เข้าใจว่าไอ้เงินเนี่ย เขากะวางให้แม่เขาหรือเปล่า
เสร็จแล้วเมื่อมีการโต้แย้งสิทธิ์เขาก็ไปคืนที่โรงพักกับตำรวจ
แต่ที่เขาติดใจเนี่ยการแจ้งความมาตั้งสามล้านสองนะครับ
คุณจอมขวัญ เพราะว่ามันห่างกันเยอะมากเลย อะ
ฉันไล่เอง ตอบมาเลยนะคะ นาฬิกาโลเล็ก แปดแสนกว่าบาท
ไม่ได้เอาไปค่ะ สร้อยพระชุบชุบทองคำสี่แสน ไม่ได้เอาไปค่ะ
เข็มกลัดเจ็ดแสนไม่ได้เอาไปค่ะแหวนเพชรหกหมื่น
ก็ไม่ได้เอาไปค่ะ ไม่ได้เอาไป แหวนเพชรแสนนึง
นาฬิกาทองแสนนึง เงินสดล้านหนึ่ง ไม่ได้เอาไปเลยค่ะ
แน่นะ ยืนยันนะ ถาม แม่เราย้ำหรือยัง ลูกแน่ใจค่ะ ยืนยันเลย ค่ะ ถาม
ถามแล้วค่ะ ไม่ได้เอาไปค่ะ เอาไปไหม ครับ
เพราะฉะนั้นแล้วผมถึงสงสัยไงครับว่า ไอ้ที่แจ้งว่าสามล้านกว่านะ
จริงหรือไม่ เพราะฉะนั้นแล้วผมเชื่อว่าต้องมีคนใดพูดจริงคนใดพูดเท็จ
แต่จริงๆแล้วถ้าเกิดแม่เราสามารถเข้าเครื่องจับเท็จได้เนี่ยนะครับ
มาทั้งสองฝ่ายเลย กล้าไหมฮะถ้าเกิดประกันตัวมาแล้ว
เอาแม่เข้าเครื่องจับเท็จ กับนายจ้างนะให้มันรู้ดำรู้แดงไปเลยครับคุณจอมขวัญ
เดี๋ยวก่อนไปเครื่องจับเท็จเดี๋ยวดิฉันจับก่อน ครับ
ทนายสงการ ครับ ทำไม คดีนี้เกิดทีหลัง แล้วแม่เข้าคุกไม่เห็นเหมือนตอนน้องก้อยกับพ่อแม่เลย ครับ ก็ คือ
คืออย่างนี้ครับอัตราโทษจำคุกเกินสามปีเนี่ยพนักงานสอบสวนก็มีอำนาจที่จะขอศาลออกหมายจับ
นอกจากนี้แล้วเนี่ยมันแตกต่างจากคดีน้องก้อยเนื่องจากว่าคดีนี้เป็นคดีผู้ใหญ่
แล้ว แม่ของเขาเนี่ยไม่ได้มีหลักประกันประกันตัวตั้งแต่ต้น ตั้งแต่เดือนธันวา ก็
พนักงานอัยการก็ต้องตรวจสำนวนก่อนก็มีความเห็นสั่งฟ้องเช่นเดียวกับพนักงานสอบสวน
ต่อมาก็นำตัวเนี่ยมาฝากมามาฟ้องต่อศาลเมื่อต้นเดือนมกราคม สองพัน
ซึ่งเป็นไปตามกระบวนการยุติธรรมทุกประการ
แต่ที่เขามาร้องเนี่ยเพื่อให้เราเนี่ยเข้าไปดูแลในเรื่องของประสานสำนักงานกองทุนยุติธรรม
ในการประกันตัวของแม่เขาและเรื่องข้อเท็จจริงว่า
แม่เขาเนี่ยเขายืนยันว่าไม่ได้เอาทรัพย์สินไปจำนวนสามล้านกว่าบาทตามที่มีแจ้งความ
แต่เดี๋ยวนะคะ ในอีกทางหนึ่งเนี่ย มันก็มีข้อมูลว่า ครับ ครับ ครับ
แม่ของน้องมีนเนี่ย ยอมรับนะคะมีเซ็นด้วยนะคะยอมรับนะคะ ครับ ครับ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวค่อยแย้งดิฉันปิดท้ายช่วงแรกของรายการนะคะ
วันนี้มีการแถลงข่าวของผู้หญิงซึ่งเป็นนายจ้าง
อย่างน้อยก็สองคดีนี้นะคะที่คาราคาซังกันอยู่
เดี๋ยวไปฟังแล้วช่วงหน้ากลับมาทำไมแม่เซ็นทั้งที่ไม่ได้เอาไปสักครู่ค่ะ
ที่ว่าชื่อสุกัญญาใช่ไหมคะ เป็นอย่างนั้นไหม
เขาเนี่ยให้การไว้ว่าเขาโดนใส่ใส่ร้ายใส่ความใช่ไหม
เหตุเกิดที่ที่บ้านพี่ค่ะ ที่บ้านใช่ไหม
ใช่ค่ะที่บ้านพี่ค่ะ

น้องเข้ามาใกล้ๆพี่ก็ได้เนี่ย
จะหนีให้เขาหนีไปเลยค่ะเขาอยากกลับมาใช่ไหมคะเดี๋ยวน้องดูว่าเขากลับมาไหม
เดี๋ยวน้องดูนะคะว่าเขากลับเข้ามาไหม
เดินไปภาพหมดหรือยังคะ
น้องดูสิหนักมากเลยนะคะหนักมากเลย
ของเราไม่ให้เปิดเผยอะไรเลยนะคะแต่เราเจ็บปวดมากต่อการคำพูด
ที่สร้างเรื่องกันมา แต่ที่ออกไปอะ มีกล้องตามไปอีกนะคะ
แต่เราไม่เปิดเผยว่าไปทำอะไรที่ไหนเอาอะไรของเราไป
ออกทางประตูถูกต้องนะคะเปลี่ยนเสื้อผ้าเรียบร้อยเลย
เพื่อจะแสดงให้ทราบว่าดิฉันออกถูกต้องไม่ได้หนี
รองผู้บังคับการกองปราบปรามนะคะ
รายการทำมาสองเรื่องแล้วที่ขึ้นกับของทนายสงการ
น้องก้อยแล้วก็คุณพ่อคุณแม่อันนี้เขาไปร้องกองปราบถูกไหมคะ
ครับน้องน้องก้อยไปร้องที่ร้องขอความเป็นธรรมที่กองปราบ
ใช่ค่ะซึ่งของครอบครัวนั้นเนี่ยคืบหน้าถึงไหนแล้วคะเมื่อ

ครับวันวันนี้เราก็เข้าไปตรวจสถานที่เกิดเหตุนะครับ ค่ะ
ก็ระหว่างเข้าไปก็ไปเจอข้อเท็จจริงเพิ่มเติมเรื่องของคุณแม่ของน้องที่เมื่อสักครู่ออกทีวี

ครับก็ไปเจอข้อเท็จจริงว่ามีการ ผู้เสียหายเนี่ยไปร้องทุกข์เรื่องของน้องเรื่อง คุณสุกัญญาสิริม่วง

เราก็เพิ่งทราบว่าอ้อมีคดีนี้อีกครับ
ซึ่งหมายความว่าน้องมีนลูกสาวเนี่ยต้องไปร้องกองปราบอีกที
หรือว่ากองปราบสามารถดึงเรื่องทำพร้อมกับครอบครัวก้อยได้เลยคะ ก็มัน
มันความผิดคนละกรรมกัน
ก็คงต้องไปร้องทุกข์เพิ่มเติม
ทีนี้ผู้การดูแล้วเนี่ยนะคะมีมูลแค่ไหน
ที่ว่าจะเกิดการดำเนินคดีแบบไม่เป็นธรรม
ฉันขอใช้คำกว้างแบบนี้นะคะ

ไปรวบรวมข้อเท็จจริงให้ครบถ้วนก่อนครับ ครับผมอ่าค่ะ
สุดท้ายนะคะท่านมันมีประเด็นนึง

ว่าทุกคดีที่เราทำข่าวกันตอนนี้
ไปกองอยู่ที่สนประชาชื่นแล้วเผอิญว่าคดีของแม่ของมีนเนี่ยนะคะ
มีการพูดถึงตำรวจคนนึงซึ่งไม่แน่ใจว่าขึ้นกับสนประชาชื่นหรือเปล่านะคะ
เหมือนรู้จักกับตัวนายจ้างซึ่งอยู่ในเรื่อง

เพราะถ้าเพราะถ้าตำรวจเป็นคนที่อยู่ในเนื้อเรื่องแล้วตำรวจเป็นคนของสอนอในพื้นที่
อันนี้ขอฝากอีกหนึ่งประเด็นค่ะเดี๋ยวจะกลายเป็นสงสัยกันนะคะท่านรอง
ครับก็วันนี้เราเพิ่งเข้าไปพบข้อเท็จจริงกรณีของคุณสุกัญญาสิริม่วง

ผมกับพนักงานสอบสวนของกองปราบปราม

วันนี้เราทราบพรุ่งนี้เราก็จะเข้าไปสอบถามครับ
เร็วมากค่ะท่านรองดิฉันมีเวลาน้อย

ดิฉันเหลือเวลาน้อยแต่นี้เป็นความคืบหน้านะ

ว่าเอาของเขาไปจริงสามล้านกว่า

คือผมถามตัวตัวของน้องมีนเนี่ยนะครับที่มาร้องผมวันนั้น
เขาบอกแม่เนี่ยถูกลักษณะจูงใจ

ประเด็นนี้ผมเคยสู้คดีในศาลมาแล้ว
เพราะว่าการเขียนโดยสมัครใจนี่นะครับ
มันจะเขียนลื่นแต่ถ้าการบอกเขียนอืม
มันจะเขียนแล้วหยุดเขียนแล้วหยุดเขียนแล้วหยุดเขียนแล้วหยุด

เพราะฉะนั้นต้องดูว่าไอ้น้ำหนักหมึกที่
ที่แม่เขาเขียนเนี่ยเขียนตามที่บอก
หรือเขียนโดยเล่าข้อเท็จจริงเป็นปกติ
นี่ทนายสงการยังเอ็นมาว่าโดนบังคับให้เขียนโดนบังคับให้เซ็น
ก็จากที่เขาบอกมันไม่มีอะไรที่น่าสงสัยว่า
แม่เขาไม่ได้มีความรู้ด้านกฎหมาย
ไม่ได้รู้เรื่องของรายละเอียดว่าทรัพย์สิน
เป็นภาษาราชการยังไงนี่คือแนวทางต่อสู้ครับ
ฉันมีเวลาให้ทนายสงการวันนี้ไม่เยอะแต่ขอคำถามสุดท้ายมาที่มีนค่ะ
แม่ไปเซ็นรับเนี่ยแม่ของเขาไปหรือเปล่า

เขาบอกว่าทำเพื่อคุณหญิงนะเพื่อเกียรติยศและศักดิ์ศรีค่ะ
เดี๋ยวเราตามกันต่อ คุณผู้ชม ครับ
จะฝากนิดนึงได้ไหมครับว่าท่านใดมีข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องกับผู้แจ้งรายนี้
แจ้งมายัง เฟซบุ๊ก สงกรานต์อัจฉริยะทรัพย์เพื่อรวบรวมข้อมูล ให้กับกองปราบปรามครับ อะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะคุณแม่น่าจะได้คุยกับตำรวจกองปราบ
วันนี้ขอบคุณทั้งสองท่าน ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ
เวลาของถามตรงค่ะพรุ่งนี้มาใหม่สวัสดีค่ะ